ต้องบอกว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยในวันนี้

รวมถึงล่าสุดเห็นบอกว่าเพิ่งจะทวิตออกมายาวเลยทีเดียว
สมเด็จฮุนเซนของกัมพูชา ทวิตเกี่ยวกับผลการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของไทยค่ะ อ๋อเหรอฮะ
โพสต์ทั้งภาษากัมพูชาและภาษาอังกฤษแปลความหมายได้แบบนี้นะคะ
ข้าพเจ้าขอประกาศในวันนี้ว่า การที่พิธาไม่ได้รับคะแนนเสียงมากพอที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของไทย
ถือเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ของฝ่ายค้านในกัมพูชา
นี่ไม่ได้หมายความว่าข้าพเจ้ากำลังแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทย
ประเด็นของข้าพเจ้าก็คือ คนทรยศเหล่านี้คาดหวังว่า
เมื่อพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีของไทย คนทรยศเหล่านี้จะใช้ดินแดนของไทยเป็นฐานที่มั่นในการต่อต้านรัฐบาลกัมพูชา
ตอนนี้ความคาดหวังของกลุ่มผู้ต่อต้านเหล่านี้ได้เหือดหายไปเหมือนเกลือละลายในน้ำ
อย่าเล่นการเมืองโดยพึ่งพาคนอื่นนี่คือข้อความของข้าพเจ้า
ที่ตั้งใจส่งถึงกลุ่มหัวรุนแรงทั้งหลายด้วยความปรารถนาดี
แต่อันนี้ต้องบอกว่าเขาก็ส่งหากลุ่มฝ่ายค้านที่ต่อต้านที่เป็นปัญหาภายในของกัมพูชานะคะ

แต่หยิบยกสถานการณ์จากประเทศไทย
คือเขามองว่าทางฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยเหมือนยืมจมูกการโหวตนายกวันนี้

ว่าถ้าสมมุติว่าประเทศไทยได้พิทาเป็นนายกปุ๊บเนี่ย
อย่าเล่นการเมืองโดยการยืมจมูกใครหายใจ
ซึ่งวันนี้มันก็มีการอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ในที่ประชุมสภาอยู่เหมือนกัน